ก็เราต้องไปหาอะไรเย็นๆทานกัน ใช่แล้วไม่ใช่เย็นตาโฟนะ ขัดขาไว้ก่อน ร้อน เป็น
ไม่งั้นเดี๋ยวเย็นตะโฟมาแน่นอน จะพาไปกินไอศครีม มันดับร้อน โอ้ยไม่ได้หรอก ดับร้อนเลย
และทำให้ชื่นอกชื่นใจมากมายขนาดไหนบรรยายด้วยคำพูดไม่ได้จริง
อยากจะให้ดูด้วยภาพแล้วคุณผู้ชมจะเข้าใจ
หัวใจนี่แหละ ละลายหมดแล้วจ้ะ
ตั้งใจให้ดิฉันดูไอศครีมจริงใช่ไหม

อย่าพูดแบบนั้นเราจะพาคุณผู้ชมไปดูไอติม
ทั้งไอติมทั้งคนขายผมอยากจะนำเสนอ
เพราะอยากให้ คุณผู้ชมลองไปดู สถานที่แห่งนี้ครับ อ่า เล่าค่ะ
ที่ตำบลแม่ใสอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
ผมชอบมากตำบลตำบลแม่ใส
ใสกิ๊กเลยทีเดียวแล้วฮะ จ้าจ้า
ใครที่ชอบผลไม้แล้วก็เป็นสายที่ชอบทานไอศครีมด้วย
ต้องไปที่นี่ครับกับร้านทรีซิสคาเฟ่
สามสาวสามพี่น้องคาเฟ่
โอ้โหแล้วดูไอศครีมเขาแต่ละ รสชาติ สีสันนะ

ไอตรงไอติมมะม่วงลิ้นจี่ลำไยกล้วยอางุ่น
สารพัดผลไม้อยากจะได้ผลไม้อะไรก็ลอง
แม่ค้าเขาดูน่าจะใจดีให้หมดนะฮะ
เอ้าแล้วที่สำคัญต้องไปคุยกับเจ้าของเขาหน่อย

เห็นไหมเห็นไหม กำลังปั่นด้วยความขมักเขม้น เห็นสิคะ
ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาแม่ค้าสาวคนนี้มีชื่อว่าคุณสุภักพรวารีกุล

เธอบอกว่าเธอนั้นมีจุดเริ่มต้นในการขายไอศครีมรสผลไม้เนี่ย
จากเธอนั้นอยากจะลองทำไอศครีมที่มันสร้างมูลค่าจากผลไม้ขึ้นมา
ทำจากธรรมชาติ
ผลไม้สดปั่นกันตรงนี้เป็นไอศครีมเลย

ไปเลยนะ ไปพะเยา ไปไหนครับ งั้นรีบบอกเลยแล้วกันนะ ร้าน ทรีซิส Cafe ตำบลแม่สายอำเภอ